ผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
สมาชิกรัฐสภา ที่ผมไม่แทรกขึ้นท่านประธาน ผู้อภิปรายนี้
ขัดข้อสี่สิบห้าชัดแล้วท่านประธานก็ไม่ได้ใช้ข้อ
วงเล็บสามชัดด้วยความเคารพต่อที่ประชุมและท่านประธาน
แต่ถ้าผมผมเข้าใจดีครับเราให้ความเคารพสวแล้วก็เป็นเรื่องที่กำลังแก้ไข
แต่ถ้า ขึ้นมาแล้วเสียดสีบ่อยๆแล้วก็ต่อว่าเพื่อนสมาชิกเหมือนท่านที่อภิปรายไปนี้
ต้องเรียนว่าท่านประธานต้องกำชับ คือเราเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
มันก็ใกล้เคียงกันแล้วครับ มาจากไหนเราก็เคารพ
แล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนด่าทอแต่ถ้ามา ทำตัวเป็นผู้วิเศษเนี่ย
ต้องเรียนว่าท่านท่านต้องควบคุม ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านคารม คือผมเห็นว่าท่านสสก็ดี
สวก็ดีนะครับเป็นผู้ทรงเกียรตินะครับ
ย่อมรู้อยู่แล้วว่า จะไม่ควรจะพูดจาเสียดสีใคร
ในห้องประชุมนี้นะครับ ครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตกราบเรียนนิดหนึ่ง
ว่าผู้ที่ ประท้วงรายนี้ขอขอ
ไม่รู้ว่ามีอะไรกับผมเป็นพิเศษ ขออนุญาตกราบเรียนว่าให้ท่านหาพรรคอยู่ให้ได้ ก็แล้วกันครับท่านประธานผมขอขอขอ
ท่านไม่ไม่ควรจะพูดโต้ตอบกันนะฮะ